ล้มแชมป์โลกแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งคนใหม่ครับ
จากรัสเซียวัย ยี่สิบหก ปีเจอกับกัปตันเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับ
ยกแรกเนี่ยกัปตันก็บุกก่อนเลยนะครับ
แล้วก็มีการยั่วยุทางฝั่งของรามาซานอฟด้วยครับ
กัปตันก็พยายามที่จะเดินบุกแล้วก็มีโอกาสทำคะแนนหลายจังหวะเลยนะครับ
ดูจะเหนือกว่าด้วยนะครับในช่วงยกแรกครับ
ส่วนยกที่สองเนี่ยกัปปิตันก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
อาศัยจังหวะที่รามาซานอฟเผลอครับแล้วก็มีการจิ้มหมัดขยับถอย
ก่อนที่สุดท้ายครับทางกัปปิตันจะมีโอกาสส่งหมัดกระซวกเข้าท้องรามาซานอฟ

แล้วก็เป็นแชมป์โลกวันชาวไทยคนที่แปดทันทีครับ
สะใจแฟนชาวไทยเลยนะครับสำหรับผลงานของกัปตันครับ